ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะเป็นเรื่องของการพบศพทารกแรกเกิด
มีทั้งบุรีรำทั้งที่โคราชเลยเดี๋ยวเราไปดูที่โคราชกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
โดยตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาพร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลมหาราชแล้วก็ทีมอาสากู้ภัยเนี่ย
ไปตรวจสอบพบศพทารกถูกทิ้งในถังขยะค่ะ
อยู่ในซอย สามสิบ กันยาที่ตำบลในเมือง พบศพเนี่ยนะคะเมื่อช่วงค่ำวานนี้
แล้วเบื้องต้นเนี่ยตอนที่ไปก็เป็นทารกเพศหญิงอะค่ะถูกห่อไว้ในถุงพลาสติกสีขาวของร้านสะดวกซื้อ
ด้านนายอนุชาปนสูงเนินพนักงานเก็บขยะเทศบาลเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
เพราะว่าเขาเป็นคนพบศพทารกเพศหญิงคนนี้เป็นคนแรก บอกว่าตอนนั้นกำลังยกถังขยะ จะเทลงในรถขนขยะค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีถุงพลาสติกมันร่วงลงมา พอมองไปทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นถุงห่อตุ๊กตาหรือเปล่าครับ
เลยแกะถุงพลาสติกออกดู ปรากฏว่าเห็นเป็นศพทารกแรกเกิดเพศหญิงนะคะ ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วในซอยนี้เนี่ยถือว่าเป็นซอยที่มีหอพักอยู่เยอะอะค่ะ
นักศึกษาก็มาพักอยู่จำนวนมากเพราะว่าบริเวณตรงจุดนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับสองมหาวิทยาลัย
ก็คือมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์นะคะว่าน่าจะเป็นนักศึกษาที่อาจจะตั้งท้องโดยไม่พร้อม
แล้วไปทำแท้งนำศพทารกมาทิ้งไว้หลังจากนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องไปไล่ดูค่ะ
กล้องวงจรปิดไปตามหาคนที่เอาทารกมาทิ้งไว้ต่อไปนะคะ
อีกจังหวัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บุรีรำพาไปที่อำเภอเมือง
เมื่อเช้าวานนี้ค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบ
พบศพทารกแรกเกิดอยู่ในถังขยะพลาสติกสีฟ้า เป็นผู้หญิงเหมือนกันครับ
น้ำหนักเนี่ยประมาณสามกิโลกรัมนะคะแล้วยังมีสายสดือติดอยู่เลยคุณ
ตอนที่ไปพบนะโอ้โหสภาพเนี่ยคือตำรวจบอกว่ามีมดมันมาตอม
เออมันมากัดตามตัวน้องหมดเลยแล้วก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นซอยทางไปสำนักสงศิลาชัยอยู่ติดกับรางรถไฟบ้านศิลาชัย
ในพื้นที่หมู่ สิบห้า ที่ตำบลอีสานนะคะ จากการสอบถามนางสง่าประเสริฐสวัสดิ์
อายุหกสิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะเป็นคุณป้าที่ไปพบศพทารกเป็นคนแรก
ก็เล่าให้ฟังป้าบอกว่าป้ามาเก็บขวดมาเก็บของเก่าแถวนี้ประจำเลย
พอป้ามาถึงที่ถังขยะใบนี้นะเห็นผ้าห่มเนี่ยถูกเอามาทิ้งไว้แบบนี้
ก็เลยเก็บผ้าห่มเพราะว่าเห็นว่าเออสภาพผ้าห่มมันก็ยังใหม่อยู่
แต่พอก้มไปดูในถังขยะ เห็นเป็นศพทารก ป้าก็ตะโกนร้องเรียกชาวบ้านให้มาช่วยแจ้งตำรวจหน่อย ครับ
เรียกตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยแล้วป้าก็บอกด้วยไม่คิดไม่ฝันเลย
จะมีคนนำศพทารกเนี่ยมาทิ้งในถังขยะแล้วสภาพมันน่าเวทนามากมดตอมเต็มไปหมดเลย
ตำรวจก็จะเร่งตรวจสอบเร่งสืบสวนดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะคะ
เพื่อหาคนที่นำศพทารกมาทิ้งไว้ค่ะ